กลับมาเบรกนี้ค่ะไปส่องเรื่องมุ้งชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับพี่แท็กพระรันยูนั่นเองนะคะคือ ก่อนหน้านี้ข่าวมันออกมาเยอะคือเจ้าตัวออกมาพูดเองก็มีเหมือนกันบอกว่าแยกกันอยู่แล้วบ้างห่างกับเมียบ้างละนะคะหลายคนก็เลยอยากรู้ว่าตกลงเนี่ยยังไงแล้วลูกอยู่กับใครตกลงเลิกกันหรือยังนะคะเออ ถาม แต่แท็ก มาได้คค่ะ สรุปว่ายังไงอะ วามอย่างอื่นบ้างดีกว่านะคะเขาบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยอา
ก็ทำไปเพราะว่าอารมณ์เคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วหลายคนก็ยังมองอยู่ว่าความสัมพันธ์คู่นี้มันร้าวลึกจนไม่น่าจะต่อกันได้แล้วแหละที่ยังเห็นอยู่เป็นครอบครัวทุกวันนี้ทำไปเพราะว่าต้องดูแลลูกอะล่าสุดค่ะมีโอกาสเจอกับคุณเบลณัฐพรภรรยาคนสวยของพี่แท็กเขาฟังเธอบ้างเธอเปิดใจถึงสถานะครอบครัวว่าทุกวันนี้ยังอยู่ดีมีสุขกันดีค่ะส่วนแท็กเองก็ทำหน้าที่พ่อที่ดีของลูกได้อย่าง
Very good very well ค่ะ ไม่ได้ทะเลาะกันแค่แบบบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันเฉยๆ เรารู้สึกไงที่หลายคนมองว่าเลิกกันแล้วเราอยู่เพราะลูก
ถามว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันต้องดูที่ความรู้สึกครอบครัวมากกว่า
คือเรามองว่าการเป็นครอบครัวมันมีอะไรมากกว่านั้น

แต่คนที่ไม่รู้จักเราเราไม่ได้แคร์
แต่ว่าตอนนี้คือเราออกมาทำงานแล้วแท็กก็ยังเลี้ยงลูกอยู่เหมือนเดิม ใช่

ก็เป็นครอบครัวค่ะก็พ่อแม่ลูกแบบ ก็ปกติสามีภรรยา
ก็เป็นครอบครัวก็เป็นพ่อแม่ลูกก็ปกติสามีภรรยา
ชัดเจนนะ ชัดเจนนะคะเลิกเมาส์